ช่วงนี้ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะเวลาดีแบบนี้มีเรื่องราวความเชื่อมาเล่าให้ฟัง
ครับเป็นข่าวที่กาลสินค่ะอืมชาวบ้านสองหมู่บ้านเขาบอกว่าตอนนี้นะกินไม่ได้
นอนไม่หลับเลยเพราะว่ามีผีแม่ม่ายออกอารวาสในหมู่บ้านเขาทั้งสองหมู่บ้าน
เพราะว่ามีผู้ชายในหมู่บ้านสามคนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุและเป็นสามคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวค่ะ
เหมือนนอนนอนอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปเลยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยผีแม่ม่ายมาอารวาสแน่นอนเลยจะจัดทำบุญใหญ่เลยค่ะทีนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่มีคนตายเนี่ยนะก็เอาเสื้อสีแดงมาแขวนหน้าบ้านเนี่ยทุกบ้านเลยคุณผู้ชมสังเกตดูเห็นไหมคะ
มีเสื้อสีแดงแขวนไว้แล้วก็มีประหลัดขิกสีแดงด้วยเอามาตั้งไว้กันผีแม่ม่ายกันเต็มที่
ตอนกลางคืนแถมยังมีคนฝันเห็นมนุษย์ผิวสีดำรูปร่างสูงใหญ่
หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตติดกันสามรายโดยไม่ทราบสาเหตุเลยค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อเลยว่ามาแล้วล่ะผีแม่ม่ายอารวาสอีกแล้ว
ต้องมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านแน่
เบื้องต้นเอาประหลัดขิกทาสีแดงขนาดใหญ่ใหญ่แบบเท่าต้นไม้เลยนะคะ
ไปตั้งไว้ทางเข้าออกหมู่บ้านทุกจุดเลย

คือเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านตัวเองกันผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตคนในครอบครัว
ทั้งสัปดาห์ทำแบบนี้แต่ก็ยังยังไม่สบายใจอะค่ะ
วันนี้ชาวบ้านสองหมู่บ้านก็เลยเดินทางมาที่วัดโพชัยดงเหนือ
จัดทำบุญใหญ่หมู่บ้านซะเลย
ทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีไล่ผีแม่ม่ายตามความเชื่อชาวบ้านออกไปซะ
ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะร่วมทำบุญกันในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านเขาก็หวาดภาวะ
กลัวผีแม่ม่ายจะย้อนกลับมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านอีกนะคะ
เพราะบอกว่าถึงจะเอาประหลัดขิกมาทาสีแดงตั้งไว้ทางเข้าแล้ว

หลายคนก็ยังเชื่อว่าถ้าไม่รีบทำบุญใหญ่ผีแม่ม่ายก็จะกลับมาอีก
แล้วคราวนี้จะกลับมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไม่ต่ำกว่าเจ็ดรายค่ะ
การนะสามก่อนหน้านั้นกับป่วยเป็นครับอย่าง อื่น แต่ แบบแบบนอนนอนรับแล้วเพิ่นเสียชีวิตไปนะสามแต่คนยังน้อยยังหนุ่มนะ ยี่สิบกว่า ปี อืม อืมอืม
แล้วก็ห้าสิบกว่าปี ก็เลยว่า ในหมู่บ้านน่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว อืม
ทางศาสนาทางอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เลยไปหาพระครูเพิ่นเพิ่นก็
ให้ทำบุญอัน เอา

ล้าง เป็นความเซอร์เนาะ ครับครับ
นางสุภาพรแสนสุริชาวบ้านดงเหนือเนี่ย
เป็นภรรยาของนายทรงเดชค่ะ
ซึ่งนายทรงเดชเนี่ยเสียชีวิตแล้วเป็นคนที่สามที่เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าสามีของเธอสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีไปนอนเฝ้าสวน
ทีนี้พอเช้าแล้วไม่เห็นกลับมาบ้าน
ก็เลยออกไปตามหาว่าเอ๊ะทำไมนอนเฝ้านานจัง
ปรากฏว่าเจอว่าสามีเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตรวจสอบก็ไม่ได้พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ชาวบ้านหลายคนเลยเชื่อเลยว่านี่แหละฤทธิ์ผีแม่ม่ายแน่นอน

ว่ามีผู้หญิงเข้ามาเอาผู้ชายจากหมู่บ้านไปหลายคน

ไล่ออกไปเลยดีกว่าไล่ผีม่ายออกไปเลยดีกว่า

ไปตามหลังหกทุ่ม นั่นแหละ หมอสันนิสูจน์ว่าตาย

สี่ทุ่ม ไฟ
เห็นอยู่นะ
สามโมงเช้าอันแม่ไปเห็นนะ เป็นเป็น

อะไรไหมครับ มือมือแตก มือ มือมือเฉย
ความดันเป็นเบาหวานอะไรไหม อืมอืม ไม่ได้เป็น แข็งแรงดี แข็งแรงเฮ็ดเวรคนๆอยู่ทำงานคนๆ แล้วเอ่อ
พอพอหลังจากสามีเสียชีวิตเรากลัวเลยเพราะว่าเขาเขา
เขาบอกว่าเป็นผีแม่ไม้
สำหรับบรรยากาศที่หมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน
ก่อนจะมืดค่ำเนี่ยชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือน

ไม่มีใครกล้าไปนาไปสวนตอนกลางคืนด้วย

บรรยากาศในหมู่บ้านก็เลยน่ากลัวหนักกว่าเดิมอีก
คือถ้าเป็นความเชื่อและความสบายใจของชาวบ้าน
อันนี้ก็สามารถทำได้

ก็ต้องเข้าไปอธิบายให้ชาวบ้านได้เข้าใจ

บอกว่าเขาตรวจสอบอยู่เหมือนกันใช่ไหมว่าเออ
ผลออกมาแล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียชีวิตเหมือนกันสามศพเนี่ย
แต่ละคนเสียชีวิตเพราะอะไรแบบไหนยังไง มันมีอะไรที่ชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นตรงนี้
ก็จะได้สบายใจกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ